เวลาที่เราเลือกจัดส่งสิ่งของแก่ผู้รับผ่านทางบริษัทจัดส่ง
เราก็ต้องคิดคำหนึ่งนะว่าสินค้าของเราจะต้องถึงผู้รับอย่างปลอดภัย
ไม่แตกหักเสียหายแล้วก็ไม่ถูกแกะระหว่างทาง
แต่คราวนี้มันเกิดเหตุถูกแกะระหว่างทางขึ้น
เขาบอกว่ากล่องพัสดุเนี่ยมันเสียหายก็เลยก็เลยต้องเอาของออกมา
แล้วเหมือนกับว่าเขามีการไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียพนักงานนะนะ
แล้วโพสต์รูปด้วยนะแบบว่าเหมือนกับของจะขาดเหรอเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้นะคะ
สงสัยคนสั่งของขาดคงอยากได้ถึงมือเร็ว
คือถ้ากล่องบรรจุมันเสียหาย
และพนักงานเปลี่ยนกล่องบรรจุหรือทำอะไรให้

แต่ว่าเขาเอามาโพสต์เล่นกันแบบนี้
ถูกต้องค่ะก็มีคนไปคอมเมนต์ด้วยนะแบบ
สรุปบ้านไหนส่งข้อมูลมาหน่อยซิเดี๋ยวไปเช็ค
อีกคนนึงก็ไปตอบว่าของคนในรูปเลย
แล้วมีการโพสต์ข้อมูลของลูกค้าไปด้วย
เพราะมีคนเข้าไปถามว่าโอ้โหอยากรู้จังใครเป็นคนสั่ง
พนักงานก็เขียนกลับไปบอกว่าโอ๊ยคนที่สั่งหน้าตาดีด้วยนะ
อะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นการต่อไปตอบกันมานะฮะ
คือต้องบอกว่าประเด็นนี้ทางเพจล่าเขากัดไม่ปล่อยจริงค่ะ
เขาก็แชร์เรื่องนี้แล้วมันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ
ซึ่งคำถามที่ตามมาคือเรื่องของมาตรการ
ในการรักษาความเป็นส่วนตัวของสินค้าแล้วก็ของลูกค้า

ออกมาแถลงการแล้วก็ขอโทษนะคะระบุข้อความแบบนี้ค่ะ
ตามที่สื่อออนไลน์เผยแพร่เกี่ยวกับพนักงานจำนวนสี่คน
ศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
โดยเป็นรายการพัสดุที่หลุดออกมาจากหีบห่อที่เสียหาย
บริษัทตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็มีการดำเนินการในทันที
โดยพนักงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องโดยตรงถูกเลิกจ้างทันที
เนื่องจากความผิดร้ายแรงต่อจัญญบันในการทำงานของบริษัท
และหัวหน้าของเขตนี้จะถูกดำเนินการทางวินัยต่อไป
อกจากนี้บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมาย
กับบุคคลที่ถูกเลิกจ้างให้ถึงที่สุด
ทีมบริหารทุกคนรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เราขออภัยอย่างสูงที่ทำให้ผิดหวังและเกิดความอับอายขึ้น
สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเฉกเช่นนี้อีก
ทีนี้ค่ะแม้ว่าจะมีการแถลงขอโทษออกมาเนี่ย
ดูเหมือนเรื่องยังไม่จบเพราะว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม
เขาก็ถามถึงความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือของการใช้บริการจากเคอรี่
แล้วก็มีการตั้งคำถามถึงจดหมายแถลงการขอโทษด้วย
บอกว่าผู้บริหารรับทราบสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าท้ายแถลงการไม่ได้มีการระบุชื่อผู้บริหารลงไปแต่อย่างใดนะคะ